มีการประชุมร่วมกับปปงนะคะ
เพื่อประสานข้อมูลทางคดีแพ่งในการดำเนินคดี
เรื่องของการฟอกเงินกับพระธรรมชโย

ในขณะที่ตัวแทนสหกรณเครดิตยูเนียนคลองจันทร์
ได้เข้าขอข้อมูลทางการเงินของพระธรรมชโยและเครือข่ายค่ะ
นายประกิจพิลังกาสาประธานกรรมการบริหารลูกหนี้
และผู้ทำแผนฟื้นฟูสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทร์
พร้อมคณะผู้บริหารสหกรณ์ชุดใหม่
ได้กล่าวภายหลังจากที่เดินทางเข้าพบ
พันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์สารสิทธิ์
และพันธุ์ตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล
เพื่อขอข้อมูลทางคดีในฐานะผู้เสียหาย
ก่อนหน้านี้สหกรณ์ฟ้องเป็นคดีกรณีการสั่งจ่ายเงิน
ไปที่วัดพระธรรมกายและพระเทพยานมหาหมุณี
หรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
เป็นเช็ค ยี่สิบ ฉบับ รวมกว่า หนึ่งพันห้าสิบ ล้านบาท
และจากการแจ้งข้อหานายสุภชัยศรีสุภอักษร

วงเงินกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท
ก็เลยต้องการนำข้อมูลไปดำเนินการทางกฎหมาย

คืนให้กับสมาชิกสหกรณ์ที่ได้รับความเสียหาย
ขณะที่พันธุ์ตำรวจโทสมบูรณ์พูดถึงความคืบหน้า
ในการดำเนินคดีกับพระธรรมชโยด้วยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานข้อมูล
เพื่อเตรียมเข้าค้นวัดพระธรรมกายอีกครั้ง
พร้อมยืนยันว่าหมายจับมีอายุความ สิบห้า ปี
ซึ่งไม่จำเป็นต้องนำตัวผู้ต้องหามา
ก่อนวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่อัยการสูงสุด
จะพิจารณาสั่งฟ้องคดีหรือไม่
เพราะคดีนี้มีผู้ต้องหาหลายคนค่ะ
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นหากจับตัวได้
ก็สามารถส่งฟ้องตามไปภายหลังได้
ส่วนกรณีนายบุญชัยเบนจรงคกุล
ได้เชิญชวนศิษยานุสิตให้เดินทางมายังวัดพระธรรมกาย
เพื่อสวดมนต์และให้กำลังใจพระธรรมชโยนั้น

ว่าการกระทำดังกล่าวเข้าข่ายความผิดทางอาญา
ฐานปลุกระดมมวลชนหรือไม่
พันตำรวจโทสุนัยหานเรือนพืชผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกฎหมาย
สำนักงานป้องกันและปราบรามการฟอกเงินหรือปปง.
เกี่ยวกับแนวทางการดำเนินคดีบุคคลที่เกี่ยวข้องกับพระธรรมชโย
และประสานขอข้อมูลคดีอาญาที่เกี่ยวเนื่องรวมแปดคดีของพระธรรมชโยด้วยนะคะ
เช่นคดีครอบครองที่ดินและเส้นทางการเงินอื่น
เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการดำเนินคดีทางแพ่ง
ฟอกเงินและอายัดทรัพย์ต่อไปค่ะ